ดูวงการของซีรีส์กันบ้างดีกว่า
ตอนนี้หลายคนกำลังดูเรื่องนี้เลยนะคะ
ถ้ำหลวงภารกิจแห่งความหวังค่ะ
เรื่องนี้น่าสนใจมากเพราะว่าจากกรณีสิบสามชีวิต
ที่ติดอยู่ในถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนนะคะ
หลายคนได้ดูกันแล้วค่ะบอกเลยว่าโอ้โห

คือดูไปมันอินอะตอนนั้นเราติดตามข่าวด้วยร้องไห้นะ
คอมเมนต์บอกว่าโอ้โหมันทำให้รู้สึก

หนึ่งในนักแสดงนำค่ะอย่างพี่ต๊อกสุปกรณ์ค่ะ

รับเลยนะว่าปลื้มใจกับกระแสตอบรับมากเลย
แถมยังเล่าเบื้องหลังการทำงานให้กับผู้สื่อข่าวด้วยนะคะ
ว่าแต่ต้องบอกไว้ก่อนนะว่า

ด้วยความที่มีเรื่องราวของการช่วยเหลือ สิบสาม ชีวิตที่ถ้ำหลวงค่ะ
ก็มีเรื่องความเชื่อความศรัทธาเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย
และตัวละครจ๋าแซมเนี่ยที่พี่ต๊อกต้องแสดง
ก็เป็นบุคคลที่เสียชีวิตระหว่างปฏิบัติภารกิจนะคะ
ก็ต้องทำให้ก่อนการถ่ายทำค่ะ
ต้องมีการไหว้หรือว่าการบอกกล่าววิญญาณจ่าแซม
ไปฟังพี่ต๊อกเนี่ยเล่าเรื่องนี้กันค่ะ
ครั้งแรกที่เราเห็นเรามีความรู้สึกว่าโอ้โห บรรยากาศด้วยอะไรด้วย
ขนลุกแล้วเข้าไปมันเหมือนกับเฮ้ยนี่เขาจัดงาน กรุงเทพสองร้อยปีเปล่า

มันรถมันยาวเป็นเป็นกิโลเลยขนลุกเลยขนลุกเลยมีความรู้สึกมันมันมันยิ่งใหญ่
คนที่พาผมไปไหว้จ่าแซมแล้วไปไหว้เจ้าแม่

ใช่ครับไปกราบเจ้าแม่นอนกลายมาเป็นฝรั่งฮะไม่ใช่ไม่ใช่คนไทยนะฮะ
ทำงานใน location แบบนี้มีความเชื่อเข้ามาเกี่ยวข้องเราเจอเรื่อง ไม่ปกติบ้างไหมครับ
มันก็มีภาพถ่ายหลายภาพที่มันติดอะไรมาก็ไม่รู้
เราก็มีความรู้สึกว่ามันเป็นถ้ำที่ใหญ่ใหญ่ขนาดลึกต้องเป็นเกือบสิบกิโล
มีความรู้สึกว่าเฮ้ยเราก็ไม่กล้าลบหลู่เหมือนกันนะก็มีไปดูดูมาฮะหลายๆคนก็เอาภาพมาให้ดูในเซ็ตก็มีเฮ้ย
พี่มีเงาอยู่ตรงนี้อะไร เราก็ดูไปแต่ในใจก็คือ ผมมาดีครับ
โอ้โหคุณผู้ชมค่ะบทจ๋าแซมนะถือว่ามีความสำคัญมากเลยนะ
ใครที่รับบทนี้ค่ะก็ต้องแบบบอกกล่าวนิดนึงก็แล้วกัน
ด้วยความเชื่อหรืออะไรก็แล้วแต่ด้วยสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะ
ด้วยความแบบว่าขลังของสถานที่ก็แล้วแต่เนาะ ใช่ค่ะ ค่ะ